อื่นเขาบอกว่าเสียงมันดังแบบนี้สามเวลาดังมาสองปีแล้ว
พ่อกูตายกูจะเปิดเสียงสวดมนต์ส่งให้พ่อแล้วใครทำไม

ถ้าดังขนาดนี้น้ำแข็งบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะมีวัดขนาด
ไม่ใช่เสียงวัดขนาดหรอกเสียงสวดมนต์ที่เขาเปิดเพื่อต้องการให้พ่อของเขาเนี่ยได้ยิน
พ่อที่จาก พ่อที่จากไปแล้วแต่ถามคุณผู้ชมก่อนได้ไหม ว่าถามดีกว่า
ถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องเป็นเพื่อนบ้านของบ้านหลังนี้
คุณผู้ชมจะมีวิธีการอย่างไร
ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยซิเพื่อนบ้านเราเปิดดังขนาดนี้
จะไปคุยกับเขาดีจะไปบอกเขาแจ้งเจ้าหน้าที่หรืออะไรยังไง
ในกล้องมงกุฎเพชรอายุสามสิบหกปีเป็นรายเดอร์ส่งอาหาร
ไปร้องที่เพจเออเพจนี้มาใหม่นะนะครับเพจ
กล้าที่จะก้าวกลัวเพราะว่าไม่ได้นอน
คือเพื่อนบ้านรั้วติดกันเปิดเสียงสวดมนต์ดังขนาดนี้คุณ
แล้วไม่ใช่ดังเฉพาะวัดเขาเขาบอกดังทั้งซอย

ช่วงหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้นายอภิวัฒน์
ขออภัยอธิวัฒน์เนี่ยฮะขาเขาหักเนี่ย

อะไรนะกล้าที่จะก้าวเนี่ยลงพื้นที่ครับ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของในกล้องในกล้องที่ขาหัก
นี่พี่ก้องนะครับอยู่ในซอยนนทบุรี๓๕ทับ๑
อำเภอเมืองนทบุรีพี่ก้องเล่าบอกว่า
พี่ผมขาหักประสบอุบัติเหตุแล้วต้องอยู่บ้าน
เดือนนึงอะนะมันไปไหนไม่ได้ไง ส่วนใหญ่ก็ต้อง
นอนพักผ่อนนะ หมอบอกนะคุณขาหักคุณนอนพักผ่อนอยู่บ้านนะ
โอ้โหไม่ได้พักเลยหมอนะครับ
เพราะบ้านที่อยู่ติดกันนะครับเป็นบ้านของในบอล
ในบอลอายุสี่สิบปีนะครับ
เปิดเสียงเพลงขออภัย
เปิดเสียงสวดมนต์ดังลั่นปกติวันละสามเวลา
บางวันมีรอบดึก บางวันมีรอบดึกนะครับ
โดยไม่เกรงใจใครเลยทำให้เขาไม่สามารถนอนหลับพักผ่อนได้
แม้ว่าจะเคยแจ้งตำรวจเออเออมันน่าจะจบน่าจะแจ้งตำรวจสิ
มันไม่จบไงพี่ ไม่จบไม่จบพอตำรวจมาบอลปิด
พอตำรวจไปบอลเปิดเออแล้วยังขู่ขออีกทีได้ไหม
ขออีกทีได้ไหมพ่อกูตาย
กูจะเปิดเสียงสวดมนต์ส่งให้พ่อ
แล้วใครทำไม ถ้ามีปัญหามาก
ระวังเจอลูกปืนก็แล้วกันโอ้โห
ตอนนี้ผมผมต้องได้รับการพักผ่อน
เพราะว่าขาก็หักหมอบอกว่าต้องทานยา
แล้วก็ต้องนอนพักผ่อนอะไรอย่างนี้
นอนไม่ได้ใช่ทำให้นอนไม่ได้อะไรอย่างนี้
แต่เห็นเขาเคยโวยวายทีนึงว่าอะไรนะอะไร
พ่อตายจะเปิดสวดมนต์ทำไมอะไรอย่างนี้

คุณอธิวัฒน์คนที่เขามาช่วยประสานเนี่ย
ก่อตั้งเพจกล้าที่จะก้าวเนี่ย
ระบุบอกว่าเบื้องต้นจะประสาน
ไปยังตำรวจจะได้ผลเหรอเมื่อกี้

แล้วก็เทศบาลด้วยลองดูมาแก้ปัญหาให้

แต่คุณบอลคุณบอลถ้าอยากชี้แจงก็ชี้แจงได้นะ
อาจจะแบบจริงเปิดไม่ได้นานหรอก

ครับ นะครับ ก็ก็มี แต่ก็ต้องแบบต้องค่อยๆคุยกัน
เขาก็มีเหตุผลของเขาเขาอยู่ในช่วงที่เสียใจอยู่
แต่สองปีแล้วไงพี่ แต่สองปีแล้วนะ